ท่านผู้ชมครับคือคดีที่มีการโอนย้ายกันมาเนี่ยจากตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นบิ๊กโจ๊กรองพบตรก็มากำกับดูแลคดี
ก็มาที่กองปราบรามนะครับซึ่งจะอยู่ในสังกัดของตำรวจสอบสวนกลาง ค่ะ
แน่นอนว่ามันก็มีคำถามตามมาเรื่องการโอนย้ายคดีว่าเอ๊ะ โอนแล้วคดีจะคืบหรือไม่คืบ
จะเป็นผลดีหรือไม่เป็นผลดี หรือมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเลยต้องโอน
แม้ว่าบิ๊กโจ๊กจะออกมายืนยันแล้วบอกไม่น้อยใจแล้วก็ดีแล้ว
คดีจะได้ไปเร็วเพราะว่าสอบสวนกลางโดยกองปราบรามเนี่ย
เขามีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนได้ทั่วราชอาณาจักร
จะมีคำถามว่าอ้าว สอบสวนกลางเนี่ยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นอกจากมีกองปราบรามแล้วมีหลายกองบังคับการ มีทางหลวงด้วย
ก็คือเหมือนกับเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรง
แล้วตำรวจหลายนายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีเนี่ยว่าจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ช่วยเหลือไม่จับกลุ่มคนก่อเหตุ
ก็อยู่ในสังกัดสอบสวนกลางอยู่อยู่หลายกองบังคับการ
ใช่ไหมบางคนอยู่ เนี่ย ทางหลวงเลย
ทางหลวงนี่ก็เยอะเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับประเด็นเนี่ยคนก็เลยไปจับประเด็นว่าเอ๊ะ
บิ๊กโจ๊กแถลงเมื่อวันศุกร์
อาจจะเป็นวันพฤหัสด้วยวันศุกร์ด้วยที่แถลงเรื่องกล้องสิบสามตัวกับกล้องสองตัว
ที่ไปกู้ไฟล์มาหรือว่าทางบิ๊กกล้อง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแถลงเมื่อวาน
มันมีบางประเด็นที่มันไม่ตรงกัน ข้อมูลไม่ตรงกัน นี่ไง
ประเด็นแรกเนี่ยเอาเรื่องตำรวจก่อนนะฮะตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกนะฮะ
ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
เคยให้ข้อมูลว่าตำรวจที่อยู่ในงานทั้งหมดเนี่ย
ต้องมีความผิดเรื่องให้การเท็จ ส่วนมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด จะพิจารณารายบุคคล
แล้วก็มีข้อมูลออกมาว่ามีตำรวจสิบสามนายที่ปรากฏชื่อตามสื่ออยู่แล้ว
ที่จะต้องถูกแจ้งข้อหาตามมาตรา
เพราะในงานมี ยี่สิบแปด ใช่ไหม ถูกยิงไป สอง ช่วยผู้ต้องหาตอนนั้นเลยเนี่ย
มีช่วยพาส่งโรงพยาบาลเห็นอย่างชัดเจนนี่ห้าหกนาย ที่เหลือก็คือไม่ได้ช่วย

แต่ พลตำรวจโทจิรพบผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าในส่วนของความผิดของตำรวจที่อยู่ในคืนวันเกิดเหตุ
ต้องไปพิจารณาแยกแยะอย่างละเอียดก่อน
โดยเฉพาะมาตราหนึ่งห้าเจ็ดต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ต้องไปดูสองประเด็นว่าตำรวจแต่ละนายในที่เกิดเหตุเนี่ย
หนึ่งข้อเท็จจริงใครทำอะไรบ้างทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุต้องเอาให้ชัด
แล้วข้อสองที่ต้องไปดูคือเรื่องข้อกฎหมาย
เพราะตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงบางคนเนี่ย
ก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปต้องไปแยกแยะความผิดเป็นแบบ เคส by เคสเป็นแต่ละคนแตกต่างกันไป ก็รวมทั้งหมดนะใครคือมัน ก็แต่เรื่องการให้การเท็จก็
ไปทั้งหมดนะครับ ข้อหาพื้นฐานที่ต้องโดนก็คือเรื่องให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตำรวจ แทบส่วนใหญ่
แต่ว่าก็ไม่มีใคร จับกลุ่มความผิดซึ่งหน้า
ในขณะเกิดเหตุ นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เดี๋ยวมาพิจารณาในการดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาอีกส่วนหนึ่งนะครับ
เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่างนะครับ
คำว่า หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยมันก็มีเจตนาพิเศษในในมาตรานี้นะครับ
อันนี้ มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องต้องถก
กันพอสมควร พฤติกรรมแค่ไหนถึงเรียกว่า หนึ่งห้าเจ็ด
ขออนุญาตเรียนว่าขอเวลาในการไป ไปหาลือกับ ทั้งในตำรวจเอง
แล้วก็ในในส่วนของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายในทุกด้าน
อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องที่บิ๊กโจ๊กนะครับ
แถลงหนักแน่นว่า คดีนี้เนี่ยกำนันนก
มีการตระเตรียมความพร้อมในการที่จะลงมือยิงสารวัตรสิว
เคลียร์คนออกจากพื้นที่ก่อนมีการยิง
การเรียกลูกน้องให้เข้ามาประจำการในพื้นที่
มีการเอาปืนมาส่งมอบให้กันเพื่อคอยคุ้มกันกำนันนก
แต่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าตอนที่เกิดเหตุยิงกันเนี่ยนะฮะ
ที่หนองท่าผาลูกน้องกำนันนกยิงตำรวจเนี่ยเป็นเหตุซึ่งหน้า
เพราะตอนนั้นกำนันนกรู้สึกว่าเสียหน้าสารวัตรสิวเนี่ยไม่ยอมในสิ่งที่ขอ
แล้วไม่ให้เกียรติเหมือนรู้สึกถูกหมินไม่ได้เป็นการตระเตรียมมาเพื่อก่อเหตุ
ถ้ามีปัญหาก็ต้องยิงกันนะครับนะอันนี้ก็คือการตระเตรียมไว้ก่อน ก่อนจะมีการยิงกันนะผม ไม่ได้ให้ดูภาพแล้วกันนะครับก็มีการเคลียร์ เอาคนแก่เนี่ยออกไปก่อน นะครับให้เดินออกไปก่อนนะครับแล้ว
มีการเปิดทาง รถต่างๆเพื่อเตรียมออก คือเราเห็นเนื้อเรื่องทั้งหมดนะครับเราก็ ในคณะทำงานเนี่ยเราเชื่อว่า
ไม่ได้เป็นการเตรียมการนะครับ แต่เป็นการที่กำนันเนี่ยรู้สึกว่า ทางสารวัตรสิวเนี่ยไม่ให้เกียรติ
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่า
จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพบว่าในที่เกิดเหตุมีกล้องทั้งหมดสิบห้าตัว
ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกเอาไปทิ้งคลองเนี่ยนะฮะ
กู้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยภาพเนี่ยได้มาสิบสามตัวทั้งภาพและเสียง
อีกสองตัวกู้ไม่ได้เพราะตัวแรก กล้องไม่ได้ถูกใช้งานตั้งแต่ยี่สิบสามสิงหาคม
อีกตัวนึงเนี่ยกำนันนกเนี่ยไปปิดสวิตช์ตอนสิบนาฬิกาสิบหกนาทีของวันเกิดเหตุหกกันยายน
แต่ทางพลตำรวจโทจิรพบนะฮะที่บอกเมื่อวานบอกว่ากล้องเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าตัวเหมือนกัน
ในที่เกิดเหตุ แต่มีสองตัวมันเสียไปนานแล้ว เสียตั้งแต่สิงหาคม
ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยมันเพิ่งมาถูกหยุดภาพบันทึกได้แค่สิบโมงกว่าของวันเกิดเหตุหกกันยายน
เท่ากับว่ามีกล้องที่ทำงานแล้วก็ใช้ได้เนี่ยสิบสองตัว
กล้องเนี่ยมันมีสิบห้าตัวสิบสามตัวเนี่ยเปิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเหมือนที่ให้ท่านเห็น
แต่สองตัวเนี่ยนะครับเราพยายามกู้แต่กู้ไม่ได้กล้องมีสองตัว
ตัวแรกเนี่ยเป็นกล้องที่ไม่ได้ใช้งานตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามสิงหาคมอันนี้ตัดเราตัดไปนะครับ
ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ
เวลาเนี่ยมันเดินมาที่ สิบนาฬิกาสิบหกนาทีของวันเกิดเหตุ
จากการกู้มาได้เนี่ยสิบห้ากล้องเนี่ยเป็นกล้องที่
เป็นกล้องที่ เชื่อว่ามันเสียมานานแล้วเนี่ยประมาณสองกล้องนะครับ
แล้วก็ อีกกล้องหนึ่งเนี่ยเหมือนกับมันบันทึกไม่ได้นะครับ

พอสิบสองเนี่ย มีกล้องตัวหนึ่งที่ ที่เวลามันหยุดไป นะครับก็คือตอนสิบโมงกว่า แต่ว่าข้อมูลการสอบสวนต่างๆเนี่ยวันนี้ทางทีมของกองปราบก็ประชุมคดีกันอีกแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุด
สุดเนี่ยนะฮะ บอกว่าก็เป็นการทำคดีต่อเนื่องจากชุดของบิ๊กโจ๊กนะไม่ได้มาเริ่มใหม่ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาประสานแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาดูอีกที